นี่ ครับพี่
ขอบคุณมากครับพี่
มีใครถ่ายภาพนี่ไหมครับ
ถ่ายไว้นี่ไว้

ยัง